คุณผู้ชมครับพาไปดูนาทีปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ปกครอง
แล้วก็ชุดปฏิบัติการพิเศษในการทลายผับเถื่อนที่เปิดร้านลาบบังหน้าอยู่อะค่ะ
ลองดูนาทีปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ในการทลายผับลับหน่อยค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมคือภาพที่เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษ
กรมการปกครองนะคะ เข้าไปทลายบุกทลายผับลับกลางกรุงเทพมหานคร
ที่เห็นอยู่นี้ต้องบอกว่าเป็นสถานบันเทิงที่มีการเปิดอยู่ใกล้วัดสามแห่งด้วยกัน

แบบเข้าไปเจอนักเที่ยวอะค่ะแล้วก็มีการตรวจค้นสภาพแบบนี้เลย
โอ้โหนักเที่ยวเต้นอย่างเมามันบางช่วงบางตอนเนี่ย
นักเที่ยวกว่าสองร้อยคนในผับพยายามที่จะวิ่งหนีเจ้าหน้าที่แบบ
กลหนเลยนะคะเจ้าหน้าที่ต้องมีการปิดล้อมประตูหลายจุด
เพื่อที่จะกันไม่ให้นักท่องเที่ยวหลบหนีออกไป จุดนี้คุณผู้ชมคะด้านล่างเนี่ย
มีการแม่เปิดร้านลาบบังไว้ด้วยเป็นเหมือนกับการเปิดร้านลาบ
ชื่อว่าร้านลาบเจนิ่มยะโสรองเมืองอยู่แถวถนนพระรามหนึ่ง
เขตปทุมวันกรุงเทพนี่เองค่ะเป็นอาคารพาณิชย์สามชั้นนะคะ
แกล้งทำเป็นเปิดร้านอาหารอยู่ด้านล่างแต่ว่าด้านบนเนี่ย
มีการดัดแปลงให้เป็นผับแบบนี้ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่า
เคยแจ้งตำรวจเข้ามาตรวจสอบเคยแจ้งสำนักงานเขตหลายต่อหลายหนแล้ว
แต่ก็ไม่เคยมีใครมาจัดการเลยจนกระทั่งแบบเหมือนกับเคยมีประวัติว่า
สถานบันเทิงแห่งนี้เคยเกิดเหตุทะเลาะวิวาส
ถึงขั้นฆ่ากันตายหน้าร้านมาแล้วด้วยนะคะแต่ตำรวจยังไม่ไปจัดการ
ทีนี้ล่าสุดค่ะภายหลังจากที่มีการสืบทางลับ
ตำรวจได้ข้อมูลและก็พบว่าสถานบันเทิงจุดนี้
ไม่มีใบอนุญาตในการตั้งสถานบริการ มีนักเที่ยวนับร้อยคนนะคะ
ที่แบบอายุต่ำกว่าที่กำหนดไว้ด้วยเข้าเที่ยวเข้าใช้บริการ
ก็เลยตัดสินใจใช้เลิกยามตีสามของวันนี้

มันเป็นเวลาที่ควรปิดแล้วไหมชาวบ้านบอกแบบนี้โอ้โหเดือด
แถวนั้นนะคะเขาก็เลยร้องเรียนไปทีนี้ล่าสุดเห็นบอกว่าพอบุกจับกลุ่มเนี่ยเจอทั้งชาวไทยชาวต่างด้าว
รวมกว่าสองร้อยคนแม่ดื่นเต้นดื่มเมามัน สนุกสนานเปิดเพลงค่ะ
เบื้องต้นตรวจสอบดูมีเยาวชนอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีจำนวน ยี่สิบห้า คน
ในจำนวนนี้เป็นเยาวชนลาวนะคะชาวลาว ยี่สิบเอ็ด คน แล้วก็เป็นชาวไทย สี่ คน
แล้วก็เห็นบอกว่ามีการจ้างแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายอีกเจ็ดคน
ลองฟังเสียงผู้การผู้ตรวจการราชการกรมการปกครองหน่อยค่ะ
ปรากฏว่าเราพบว่าร้านแห่งนี้ กระทำผิดจริงนะครับ
เป็นสถานบริการตามพรบสถานบริการ สองพันห้าร้อยเก้า นะครับ
โดยแอบแฝงด้านล่างทำเป็นร้านลาบเป็ดแต่ด้านบนเนี่ยเป็นผับลับนะครับ
แล้วก็เปิดจริงเช้าจริงๆสายลับเราเข้ามาสองวันนะครับ
ก็ปรากฏว่าเขาเปิดถึงเช้ารุ่งเช้านะฮะ
แต่ก็ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะไอ้การไปทงไปเที่ยวมันก็ไม่ได้ผิดหรอกนะ
แต่คนที่เป็นเจ้าของเนี่ยคุณก็ต้องทำตามกฎหมาย
คุณอย่าเปิดเกินเวลาคุณอย่าปล่อยให้เด็กที่เป็นเยาวชนที่อายุไม่ถึงเกณฑ์เข้าไป
แล้วคนไปเที่ยวก็อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดแล้วก็อย่าไปแบบอย่าไปอยู่เกินเวลาเขาอะ
คือมันไม่ได้ผิดอะไรหรอกนะแต่ว่าทำให้มันถูกต้องซะนะฮะ
ยังไงฝากหน่อยแล้วกันนะคะตำรวจในพื้นที่แล้วก็ลองตรวจหาสารเสพติดในตัวนักเที่ยวหน่อยแล้วกัน
ล่าสุดมีการคุมตัวเจ้าของร้านเจ้าของผับนะคะไปดำเนินคดีแจ้งข้อหาหนัก
ส่วนคนที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี แน่นอนก็โดนดำเนินคดีเช่นเดียวกันนะคะ
ชื่นชมตำรวจไทยแล้วก็กรมปกครองด้วยนะคะ
ลาบเป็ดตัวเบอร์เลอร์เลยนะครับ